กรณีที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่สี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่ามีโจรบุกเดี่ยวไม่ปิดบังใบหน้า
ทำทีทำท่าว่าเป็นลูกค้าจะมาซื้อทองนะครับ
ตอนช่วงชิงทองเนี่ยโอ้ใจเย็นเหลือเกินนะครับ
ยื่นกระดาษให้กับพนักงาน
กระดาษนั้นเขียนด้วยดินสอข้อความว่านี่คือการปล้น
แต่ที่มาของกระดาษนี่สำคัญเหมือนกัน
เพราะไปเป็นบินใบเสร็จจากร้านชาบูแห่งหนึ่ง

ก็ต้องตามดูว่าโจรคนนี้
ขู่พนักงานบอกว่านี่เรามีน้ำกรด
ถ้าโดนน้ำกรดสาดมันเจ็บนะมันเจ็บปวดนะ

ในห้างสรรพสินค้าย่านบางพลัดที่จับภาพได้
เพราะว่าลูกค้าชายคนนี้แปลงร่างเป็นโจรแล้วครับ
เสื้อเชิดขาวกางเกงยีนสวมหมวกแก๊ปสีขาว
อยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็หยิบปืนขึ้นมาขู่พนักงาน
แล้วก็อย่างที่บอกไปยื่นกระดาษเขียนข้อความขู่
รวมถึงขู่ว่าจะเอาน้ำกรดสาดนะครับ
พนักงานต้องหยิบทองใส่ถุง
มูลค่ากว่า สี่ล้านหกหมื่นบาท
พร้อมเงินสดอีก สี่หมื่น บาท
ที่ให้ทองกับโจรไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มในวันดังกล่าวที่ผมบอกไป

พนักงานบอกว่าเพิ่งมาทำงานได้สองเดือนเอง

กลัวเหลือเกินเอาฟังเสียงกันนะฮะ
เขียนว่าอย่าส่งเสียงดังมีน้ำกรด
เขาบอกว่าเร็วถ้าไม่อย่า
อย่าตุกติกอยู่เฉยแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ทำตามเดี๋ยวยิงนะ
เขาบอกว่าให้หมอบลงถ้าไม่หมอบลงจะยิงนะ

แล้วเขาก็เอาของไปเลยใช่
พอหมอบลงเสร็จแล้วเขาก็เอาของไปเลย
ขณะที่พนักงานร้านทองอีกคนนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
ก่อนหน้านี้คนร้ายเคยทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาดูลาดลาวอยู่แล้ว
ช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้ามาที่ร้านนะครับ
แล้วก็มีท่าทีแปลก คือนอกจากจะมาอวดอวดแล้ว
อวดว่าอะไรรู้ไหมคุณ เพิ่งถูกหวยมา ห้าแสนเนี่ย ว่า ค่ะ
เดี๋ยวจะมาซื้อทองนะแล้วก็มาแสดงมายากลให้ดู
เหมือนแบบว่าขอหยิบทองแล้วดูนะเดี๋ยวทองมันจะหายไป
อะไรอย่างนี้มาแสดงให้ดูตอนนั้นพนักงานก็ยังขำอยู่
คิดว่าเป็นลูกค้าจริงก็ต้องเอาใจลูกค้านะครับ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุให้ข้อมูลนะครับว่า
ช่วงที่เกิดเหตุไม่มีใครพบสิ่งผิดปกติ
แม้กระทั่งเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้ยินนะครับ
ไม่ได้ยินเพราะอะไรรู้ไหม ก็โจรมันขู่ไง เพราะ อ๋อว่าอย่าส่งเสียง

เมื่อกี้เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดไหมครับ
ใส่ในถุงผ้าให้กับเจ้าโจรนะครับ
แล้วก็อยู่นอกห้างอะไรเอง
ก็ไม่รู้สึกว่ามีเรื่องอะไรผิดสังเกตเลย
แต่ชาวบ้านในชุมชนบอกว่าคุ้นหน้าเจ้าคนร้ายคนนี้มาก
มากเหมือนเป็นชาวบ้านในชุมชนซอยสิรินทรซอยห้าเลยนะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับพลตำรวจตรีสุคุณพรขออภัย
พรมมายนะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมกับชุดสืบสวนสนบางพลัด
ก็ลงพื้นที่ร้านทองแห่งนี้เปิดเผยนะครับว่าชุดสืบสวน
อยู่ระหว่างหาเบาะแสเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายอยู่
โดยพบว่าคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำแดงไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
มาจอดที่หน้าห้างก่อนจะหลบหนีไปทางตลิ่งชัน
หลังจากนี้จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
เพื่อเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ส่วนอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ในการปล้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นปืนจริงหรือปืนปลอม
รวมถึงกระดาษที่คนร้ายเขียนขู่พนักงาน
อย่างที่บอกไปนะครับว่ากระดาษนี้มันเป็นกระดาษและเป็นบิน
จากร้านชาบูแห่งหนึ่งที่อยู่ในห้างแห่งนี้ซึ่งเป็นร้านที่ไม่ไกลร้านทอง
ว่าในช่วงที่คนร้ายเคยมาดูลาดลาวก็เข้าไปนั่งกินชาบู
แล้วคอยสอดส่องไว้ในห้างมีอะไรนะฮะห้างทองมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง
กินเสร็จก็เอาบินของร้านชาบูมาด้วยเอาดินสอเตรียมไว้เขียนข้อความขู่ว่านี่คือการปล้น
แล้วเอามายื่นให้พนักงานดูนะครับเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบ
รวมถึงเรื่องของน้ำกรดด้วยนะครับตอนนี้ต้องตรวจสอบทั้งหมดค่ะ
บอกว่าจะดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีให้ได้และจับกลุ่มตัวให้ได้
เพราะว่าได้ทรัพย์สินไปเยอะนะฮะสี่ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับ